ล็อกเพลงนี้ยากมากเลยนะ เพลงนี้ก็ผมชอบที่สุดแล้วครับเป็นเพลง
ที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ร้องมาตั้งนานแล้วครับร้องมาเป็นเพลงแรกเลยครับ ขอให้ถูกทุกคำนะคะจะได้เอาเงินจากรายการ
ของเราไปจุนเจือครอบครัวไปรัก

มากขึ้นกว่านี้นะคะขอให้โชคดีกับคำเฉลยค่ะ
ค่ะ เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
น้องบาร็อกร้องไปแล้วนะครับน้องร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท น้องบาร็อก ร้อง

คุ้มค่ากับความเสี่ยงค่ะคุ้มค่าจริงๆค่ะ ครับ แม่เป็นการเสี่ยงที่ได้ผลนะ
สู้จนหยดสุดท้ายเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะร้องได้นะคะใช้ตัวช่วยจนหมดเลยค่ะ
ตอนนี้รับแล้วค่ะแปดหมื่นบาท

บใดที่ผู้แข่งขันของเรายังไม่ร้องผิดและยังไม่บอกว่าหยุด
เราก็จะให้เขาแข่งไปเรื่อยจนกว่าเขาจะเอาหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราไปได้
หรือเขาจะหยุดหรือร้องผิดเท่านั้นเองนะ

ขออีกสักเพลงอยากให้แตะเลยเงินแสนน่ะ
ดูสิว่าอินโทรมาเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบ
ถ้าอย่างนั้นมาเลยครับอินโทรเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท

อินโทรนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะฮะสำหรับนักร้องหนุ่มคนนี้นะฮะ
ก็เป็นนักร้องที่จัดว่ามีหน้าตาดีมาก

อันนี้มันออกจะเลี้ยวขวาไปทางสระบุรีนิดนึง

มันเป็นทางอีสานแล้วตอนนี้เป็นลูกทุ่งอีสานแล้ว

ถ้าสู้ต่อก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ

สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

เมื่อไม่มีอาวุธอะไรจะไปต่อสู้กับเขาเลย

ในเพลงที่ห้าวันนี้น้องบาร็อกของเรา
รับไป แปดหมื่นบาทครับ

ขาดอยู่อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะสองหมื่น

ดีใจมากแล้วครับ โอ้เดี๋ยวนะ

ตีซะว่าเอาเต็มที่ละสี่หมื่น

เอาไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็เป็นทุนการศึกษาครับ

คุณแม่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ทำงาน

วันนี้นะพี่เป๊กขอขอบคุณ
ขอบคุณน้องมากเลยที่น้องสมัครมา
ในรายการของเราตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว

ถ้ารู้จักช่วยเหลือครอบครัว

เราก็จะเก่งและก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้

บันก่อนครับแล้วก็ถ้าเราตั้งใจเรียนในปัจจุบัน

แล้วก็หากเราหาความสามารถพิเศษ

โอกาสที่จะทำตอนนี้มันยังทันครับผม
ทุกอย่างที่สตาร์ทมาจากสมองของเธอ

มั่นใจเลยว่าเธอจะเป็นคนที่

ทุกวันนี้นะฮะสังคมเราเป็นยุคดิจิทัลนะฮะ

เงยหน้าขึ้นมาดูและรับความรัก

นะครับเอาละครับวันนี้ก็
จากกันด้วยความสบายใจ

นะครับถึงแม้จะขาดไปนิดนึงก็หวัง
ว่าครอบครัวของน้องบาร็อกก็จะดีขึ้น

จะทำอย่างนี้ให้ได้ทุกครอบครัวที่มาออกรายการเรา
เราจะมีความดีใจมากนะฮะ

ว่าจะเป็นใครนักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ดูทีวีวันเสาร์อาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

อีกรายการหนึ่งก็ชีวิตจริงค่ะ

กับรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ ครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้ผมดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยครับ

และที่สำคัญผมจะได้ซื้อเครื่องพ่นยาออกซิเจนให้กับยายครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทางไทยรัฐทีวีมากนะครับผม
ที่ให้โอกาสผมได้มาช่วยเหลือครอบครัวในวันนี้ครับ

บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่าอยู่กับทวดสองคนค่ะ
นี่แหละค่ะทวดของหนูอายุแปดสิบปีค่ะ
หัวเข่าทวดหนูเดินไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าเขาปวดหัวเข่าค่ะ
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสองขวบค่ะ
หนูมีพี่น้องสองคน น้องเดือนไปอยู่กับพ่อ แต่ส่วนหนูมาอยู่กับแม่ค่ะ
แม่เลยเอามาฝากเลี้ยงไว้กับทวดค่ะ
หนูไม่ได้เจอน้องของหนูมาสี่ปีแล้วค่ะคิดถึงค่ะ
ถ้าพี่โตขึ้นพี่จะไปหาน้องนะ
รักมากที่สุดเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ข้าวเข้าเขาก็หุงให้บ้านเขาก็ถู
ชามเขาก็ล้างให้อาบน้ำให้ทวด
รักยิ่งกว่าลูกเจ้าของอีก